จริงแล้วก็ยังมีคนที่มีไอเดียทั้งลงทุนทั้งลงแรง
ในการที่จะประดิษฐ์กล่องป้องกันไวรัส
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดโคราชด้วยคุณผู้ชม
แล้วเขาก็เป็นบรรดาศิษย์เก่าโรงเรียนช่างทหารนะคะ
รวมตัวกันด้วยไอเดียดีแล้วกล่องลักษณะมันจะเป็นแบบนี้
ส่งมอบให้กับทางโรงพยาบาลเพราะว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ
กรรมการสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร
เขามาร่วมกับนักเรียนช่างฝีมือทหาร
ระดมทั้งความคิดระดมทั้งแรงกายแรงใจ
ระดมทั้งเงินทุนส่วนตัวและเงินทุนบริจาค
จากทั้งสิทธิ์เก่ารวมไปถึงสิทธิ์ปัจจุบัน
ออกแบบและประดิษฐ์มันขึ้นมา
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ในโรงพยาบาลทั่วทั้งโคราชเลยนะคะ
กล่องนี้ค่ะคุณผู้ชมทำมาจากแผ่นอัคลิลิกใส
แพทย์สามารถนำมาครอบบริเวณช่วงศีรษะช่วงหัวของผู้ป่วย
แล้วก็จะทำการรักษาได้ด้วยการยื่นมือเข้าไป
กล่องนี้มันจะปิดกั้นระหว่างผู้ป่วยกับแพทย์
ทำให้เชื้อไวรัสมันไม่สามารถมาโดนตัวแพทย์ผู้ที่ทำการรักษาอยู่ได้เออ
ซึ่งเราเคยเห็นวิธีการแบบนี้ในหลายที่แล้ว
แต่อันนี้ทำมาเป็นแบบกล่องอาคลิลิกเลย
ตอนนี้ก็เลยมีการส่งมอบกล่องอุปกรณ์การเชื้อไวรัสนี้
ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายแล้ว

นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
โรงพยาบาลด่านขุนทศโรงพยาบาลโนนไทยโรงพยาบาลพิมาย
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลมากกว่าสี่สิบกล่องด้วยค่ะ
เห็นแล้วก็ต้องชื่นใจแล้วก็ชื่นชมน้องด้วย
ชมสิทธิ์เก่าด้วยนะคะชื่นใจแทนบุคลากรทางการแพทย์
โรงพยาบาลไหนสนใจอยากจะได้เจ้ากล่องไอ้แบบเนี้ย
ป้องกันเชื้อโรคนะคะสามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลย ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม นะจ๊ะ
ด้านล่างนี้โทรไปคือมันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง
แล้วมันเป็นไอเดียความคิดที่ดีแล้วเขาก็ลงทุนลงแรง
ในการที่แบบบริจาคให้กับโรงพยาบาล
คือเล็กน้อยที่เป็นน้ำใจที่พอจะช่วยกันได้เห็นไหม
คนไทยทุกคนหยิบยื่นน้ำใจแล้วก็ส่งมอบไปแบบเต็มที่
หรือว่าใครสะดวกไม่ต้องโทรไปขอแต่โทรไปร่วมด้วยก็ได้เหมือนกัน
ร่วมบริจาค เล็กน้อยได้นะคะ
คนละไม้คนละมือใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับอย่างที่